สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมครับ
สัปดาห์นี้น่าจับตาเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นบนท้องฟ้า
รวมไปถึงปรากฏการณ์ที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ
มาเริ่มต้นที่สภาพอากาศกันก่อนนะครับซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเริ่มต้นจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
อากาศจะค่อยเย็นลงแต่ก่อนที่จะเย็นลงนั้นก็จะมีความแปรปรวนคือลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ซึ่งฝนเหล่านี้เองลมเหล่านี้เองก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมาเอาความชื้นเอาความร้อนอบอ้าวนะครับ
จากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับออกไปจากเมืองไทยของเรานะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เรามีกระแสลมมาสองทิศทางนะครับเป็นกระแสลมที่มาจากทางอ่าวไทยหอบเอาความชื้นมากับอีกหนึ่งกระแสลมนะครับ
มาจากบริเวณทะเลจีนใต้ก็มาเจอกันบริเวณตอนกลางประเทศไทยทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมีความชื้นเยอะนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่ค่ำคืนนี้ครับบริเวณความกดอากาศสูงจะค่อยๆแผ่ลงมาจากบริเวณทางตอนบนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเมืองไทยจุดแรกนะครับประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับก็
การแผ่ลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะการดันเอาความชื้น ดันเอาแนวฝนจากบริเวณที่มีการก่อตัวแถวบริเวณไต้หวันแถวจีนตอนล่างเนี่ยนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับผ่านลาวผ่านเวียดนามก็เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน หลังจากนั้นก็จะค่อยๆขยับมาตกตอนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ตาม

น้ำเงินเนี่ยนะครับแผ่ลงมา เกือบแตะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับส่วนพื้นที่สีฟ้าๆคือบริเวณที่มีอากาศเย็นเนี่ยนะครับลงมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับนั่นหมายความว่ากลุ่มฝนที่จะเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราวันสองวันนี้ก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาแล้วก็เลื่อนไปสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ลงไปต่อแถวๆบริเวณมาเลเซียแถวๆบริเวณ
โดนีเซียนะครับจุดที่ต้องระวังฝนตกหนักหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ส่วนความหนาวเย็นก็มีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพนั้นจะได้มีโอกาสสัมผัสอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ สอง วันที่ สาม นี้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับมีทั้งอากาศที่ร้อนอบอ้าวบางจุดนะครับความชื้นเยอะรวมไปถึงกระแสลมที่แรงยังไงก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยรวมไปถึงพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์